ค่ะ ใหม่ค่ะ ใหม่ด้วย แล้วก็
ให้เยอะค่ะ ไม่ทันไม่ทัน

ก็จะไปคานค่ะเดี๋ยวจัดรายการเสร็จแล้วก็จะไปคานค่ะ

ข้างบนก็เป็นของคุณชมพู่สีแดงก็ของคุณปูปายาแล้วก็ฟูฟ่องก็ของคุณสิริต้า

คุณแม่คุณแม่ไม่มีคุณแม่ไม่มีสายตาอาร์ตเลย

หนูก็ยังคิดของนาง นางคิดของนางก่อนเข้าราย

นี่โบจากของขวัญปีใหม่ที่เขาให้รายการมาใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ เป็นงานแบบอแดปคุณแม่

โปติโยค่ะโบซาซื่อคุณแม่เป็นแบรนด์ลูกของโบ

ตอนนี้เหรอคะคุณแม่นับก่อนอ่าคุณคุณชมพู่ เปิด อ่า อันดับที่สองคุณ คุณศรีต้าเจนเซ่น มีปูปายา ชมพู่ แน่นอน อ่า ลอรีเอล จ้า
ตามมาที่คุณปูปายา ยังเหลือคุณ โยเกิร์ตเหลือคุณมินพิชยา แล้วเหลือใครอีก โยเกิร์ต
แล้วก็อีกหนึ่งคนหนูจำชื่อไม่ได้คุณแม่

เวทีเดียวกันคุณแม่หรือว่าจะมีอีก หลายๆคน ออกแบบไปเดินไหมออกแบบ

ที่แล้วไปหนังไงปีนี้ถ้าไม่มีหนังก็คง

เอาไปทำใหม่เป็นเป็นแบบฮอลลีวูดเลย
เลิศโดยผู้กำกับเรื่องนั้นไงคุณแม่ที่ทำหนังเลิศอะ

เดินพรมแดงแล้วไปยืนกันอยู่นานแล้วก็

เขาโหกกันแล้วแล้วเดินเดินตามกันจะไม่ได้ยินได้ไงคุณแม่
ไม่ก็บอกไปยืนนานๆไปให้ไปยืนนานๆช่างภาพมันก็ไล่
คือเขาจะมีเวลาคุณแม่คือคิวเขาแน่นเป๊ะมากนะ
คือเขาจะมีตารางเนี่ยที่หนูเคยไปประสบมาคุณแม่
เขาก็จะมีรายชื่อติ๊กไปเลย
พอถึงคนนี้เสร็จปุ๊บเขาปล่อยคนเลยคุณแม่
อยากไปกินค็อกเทลฉันอยากเข้าไปดูหนังแล้วฉันอยากไปเฮฮากับเพื่อน
แต่ต้องมาโดนกันไว้อย่างนี้
พอห้าสี่สามสองอะเชิญครับทุกคนก็ไม่สนใจก็
ที่จะเป็นปีหนึ่งที่แบบมีคนยืนอยู่แล้วก็คนก็แบบ ทับเลยไงคุณแม่ ทุบทับเลย

ดังนั้นเราต้องใส่ชุดใหญ่ไปคุณแม่ว่าเขาจะไม่เหยียบเรา
อ๋อเหรอ จริงเหรอ? ไม่แน่นะ
แต่ทุกคนไปก็ได้เงินหมดใช่ไหมเธอ
แล้วแต่เจ้ามั้งไม่ได้ อย่างคริสเตียนดีออร์ไอ makeup
เป็นแบบแขกของดีออของคุณซิริต้านะคะ
เขาก็คงเป็นสัญญากันเป็นปีเลยคุณแม่

คุณแม่แฉไงว่าดาราบางคนหรือใครบางคนอยากไปก็จ่ายเงิน

ไง ก็มีแบบว่า ก็ได้ข่าวมานะ

ก็ไปเดินคุณแม่เออก็เจ็ดแปดแสน
ตรงค่าตั๋วอะไรต่างหากไงค่า ticket เขาบอกว่า อู้เจ็ดแปดแสนแล้วไปจ่ายใครคุณแม่งคงนั้นก็รวย
ผู้จัดงานเหรอคะ เหรอไม่รู้ว่าเขา ก็ต้องมีเอเย่นที่เขามี

ก็ใช่อะสิ เฮ้ยซื้อที่บอกก่อนนะคะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะพี่หนุ่มกำลังมานะคะ
ที่หนูมานั่งตรงนี้คือพี่หนุ่มติดวันนี้รถติดมากแม่วันศุกร์ วันหยุดยาวด้วย วันนี้วันศุกร์ อะ
เราไปกันสักนิดนึงฮะที่จังหวัดระยองเนี่ยนะฮะได้รับแจ้งมาเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
มีเหตุเด็กในความดูแลของบ้านพักสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ย
ได้ทำร้ายร่างกายครูคุมในโรงครูคุมเลยคือเด็กรวมตัวกันทำร้ายร่างกายครูนั่นแหละ
โดยใช้อาวุธมีดอิโต้แล้วก็มีดพระทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าพันธุ์ตำรวจโทพันธสิริเนี่ยนะฮะได้เปิดเผยเพียงสั้นว่า
สหวิชาชีพร่วมกันอยู่ว่าทำการสอบสวนซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆได้มากนัก
เนื่องจากผู้ก่อเหตุอายุเพิ่งสิบสาม อายุเพิ่งสิบสาม ก็เปิดเผยหน้าไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ถูกแล้วทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากบ้านพักเด็กแห่งหนึ่งทางภาคใต้คือย้ายมาจากใต้
ได้เพียงจริงแล้วไม่ได้มาอยู่นานเลยนะฮะสามวัน สามวันพฤติกรรมที่เด็กคนนี้คือเขาย้ายมา
ในความดูแลของแพทย์ทั้งนี้เมื่อทีมข่าวไทยรัฐได้ลงพื้นที่สถานคุ้มกองสวัสดีภาพเด็กระยองที่เกิดเหตุเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เจ้าหน้าที่ของบ้านพักยังไม่สามารถให้ข้อมูลใดได้ต้องรอให้นายเจริญอยู่คุ้มญาติอย่างตำแหน่งบ้านพักสถานคุ้มกองสวัสดีภาพเด็กจังหวัดระยอง

พระเขาทำร้ายครูแป๊ะแบบไม่ทันตั้งตัว ฟันเข้าที่ใบหน้าและไหล่ซ้ายก็เป็นแผลฉกรรจ์เลยพอสมควร
แต่ทีนี้เป็นจังหวะเดียวกับเด็กที่อยู่ในเรือนนอนเนี่ย

แล้วก็รุมเด็กสองคนนั้นแบบไม่ให้ทำร้ายครูแป๊ะ

ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าบวมปูดศีรษะแตก
จากนั้นเจ้าหน้าที่ของบ้านพักเนี่ย
ก็นำทั้งหมดเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำตัวเด็กมาสอบสวนรวมกับสหวิชาชีพ

เพื่อดำเนินงานดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

เด็กจรจัดถูกส่งมาจากสถานคุ้มครองเด็กแห่งหนึ่ง

ก็มาก่อเหตุเรากับไม่ใช่เด็กอายุสิบสามคือค่อนข้างจะรุนแรง
เพราะใช้อาวุธมีคมนะฮะทำร้ายผู้ใหญ่เลย

เหตุและแรงจูงใจก็อย่างที่กล่าว
ยังไม่ทราบอยู่ในระยะที่สอบสวนกันอยู่ค่ะ อืม

ก็เรียกได้ว่าอายุสิบสามตอนนี้เด็กก็
พี่มันก็ที่จริงโอเคล่ะเราก็เข้าใจนะเด็ก

เล่นเกมแล้วเด็กแบบว่ามันก็จะมีอารมณ์รุนแรง
ตามตามเกมอะไรอย่างนั้นมันก็น่ากลัวพอสมควร
แต่เนี่ยเขาโดนย้ายมาจากภาคใต้อาจจะแบบว่า
ก็คืออาจจะไม่คุ้นชินกับสถานที่
ก่อคดีแต่ว่าไม่ได้ขังคู่แบบผู้ใหญ่
ก็เอามาเป็นสถานที่อบรมซะใช่ไหมคะ

เมื่อวานสองสามวันที่แล้วคนไทยร่วมให้กำลังใจ
น้องรอปภตอนนี้ต้องใช้คำว่าว่าที่นิสิตจุฬาใช่ไหมฮะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะที่เขาได้ทำงานเป็นรอปภ.
แล้วจะเก็บเอาเงินที่ตัวเองเก็บทั้งหมดเนี่ย
ไปรับแม่เพื่อเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร

ที่จุฬาลงกรคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คุณคิดดูนะฮะเด็กคนนี้ชื่อคุณวีรพงศ์แซ่หารอายุสิบแปดปีเนี่ย
ซึ่งถือว่าเป็นเด็กนักเรียนจากคนเก่ง
จากโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมจังหวัดน่าน
ว่าที่นิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยคือในเมื่อช่วงเช้า
น้องวีเนี่ยก็ไปทำงานตามปกติ

ทำงานตามปกตินี่เป็นทำงานตามปกติ
เดินทางไปทำงานที่วัดเจดีหลวงวรวิหาร
พร้อมกับชุดพนักงานรักษาความปลอดภัยตามปกติของน้องก็เลย
สำหรับในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของน้องเขาแล้วล่ะ
ที่น้องเขาจะต้องไปยื่นใบลาออกล่วงหน้าหนึ่งเดือน

หลังจากที่ทราบว่าตัวเองเนี่ยสอบติดคณะสัตวแพทยศาสตร์

ทางหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้อง
แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวน้องคุณคิดดูว่าเขาทำ

วัดเจดีหลวงของที่จังหวัดน่าน

วัดก็เท่ากับเป็นสถานที่ราชการเนอะ
เขาจะเรียนน้องเขาเรียนอยู่ที่เชียงอ่าอยู่ที่น่าน
แต่คือพอปิดเทอมเนี่ย รับงานพิเศษอยู่ที่ เขาไปรับ

ไม่ใช่ค่ะที่วัดเจดีหลวงค่ะ
ในที่สุดแล้วตอนนี้ทุกคนก็บอกว่านี่แหละ

เขาอาชีพจริงคือตอนนี้คือเวลาว่างปุ๊บ

ซึ่งค่าแรงจริงก็อย่างที่เรารู้ก็คือ
๐บาทห้าร้อยบาทสามร้อยอะไรอย่างนี้

ตอนนี้เป็นคนที่ยกย่องต้นแบบของคนสู้ชีวิต
ไม่เกี่ยงงานไม่ว่าจะทำอาชีพไหนนะครับ

น้องวีขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในอาชีพรอปภ
แม้ว่าเพียงเป็นช่วงเวลาสั้นนะ

แต่นี่เป็นอาชีพแรกของน้องเขาในชีวิตของเขา
ซึ่งตัวเองได้ทำงานอย่างเต็มตัวแล้วก็ตั้งใจ
ได้คอยให้บริการผู้คนนักท่องเที่ยวรวมถึงเพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ย
ให้กำลังใจคือหมายถึงดีใจไปกับเขาด้วย
น้องวียังได้กล่าวถึงประเด็นความโด่งดัง

ตอนนี้อยู่ดีเนี่ยกลายเป็นแบบว่าทั้งประเทศ

พบว่ามีคนส่วนใหญ่เข้ามาให้กำลังใจมาชื่นชอบเขาเป็นจำนวนมาก
บางคนตอนนี้ก็ดีแล้วล่ะที่เขาต้องหยุดเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะช็อกซะเพราะคนเริ่มไปถ่ายรูปกับเขาแล้ว
คนเริ่มไปขอถ่ายรูปกับเขาทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย
ให้ตัวเองรู้สึกเขินอายแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่มีช่วงเวลาดีอย่างนี้ในชีวิตของเขา
แล้วก็ขอเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นน้องในการประกอบอาชีพ
ว่าคุณจะอยู่ในฐานะไหนก็แล้วแต่อนาคตมันยังรออยู่หลังจาก
ที่เดินทางกลับไปที่บ้านที่ท่าวังผาก็จะไปรับแม่เขา
ไปรับแม่เขาก็เดินทางเข้ากรุงเทพด้วยกันโดยมีกำหนดเข้า
ค่ายปรับระดับของคณะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
โดยทั้งหมดเขาก็ถามว่าเอาแล้วเงินหนูเอาจากไหนลูก

เขาเป็นรอปภมาสองเดือนกว่านั่นแหละ

คือที่หนูรู้ประวัติคร่าวคือน้องวีรพงศ์
คือเขาก็มีแบบคือศึกษาเองคือหมายความว่าอยู่โรงเรียนเนี่ย
ช่วงสอบเด็กมัธยมสอบมหกขึ้นมหาลัยตอนนี้

แล้วก็คณะสัตวแพทยศาสตร์ที่จุฬาลงกร

ต้องหมายว่าคุณแม่ไม่ได้ไปกวดวิชาที่ไหนอะไรอย่างนี้
ก็มีแบบอ่าน นางก็อ่านหนังสือเองกันบ้าง
ทำไมไม่เข้ามชออกครั้งหนึ่งในชีวิตก็เข้าไปได้

สัตวแพทย์อาจจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็วิทยาศาสตร์อันดับสองอะไรอย่างนี้เนี่ย

แต่คนชั่วอย่างหล่อนจะต้องหุบปาก
แล้วให้พี่เหมียวอ่านข่าวต่อไป

ข่าวนี้จะบอกว่าเกี่ยวข้องกับมดดำแน่นอนเลย
เพราะมดดำเขากำลังทดลองอยู่เหมือนกันนะฮะ
แพทย์โสพลเมฆทนนะคะประธานกรรมประธานกรรมการองค์การเพศรัชกรรม
ก็บอกว่าต้นกัญชา๑๔๐ต้น
ซึ่งมาตรฐานทางการแพทย์ที่นานาชาติยอมรับเนี่ย
ออกมาแล้วนะจ๊ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกดอกแล้วเธออ่า
ออกดอกเนี่ยเป็นดอกกัญชาตัวเมียค่ะคุณ
โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์
ดอกก็จะเจริญเติบโตเต็มที่
สามารถนำมาสกัดน้ำมันกัญชาสำหรับหยอดใต้ลิ้น

เนี่ยไอ้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยได้ สองพันห้าร้อย ขวดเลยนะคะ
เอาสิเพื่อนำไปใช้ทดลองวิจัย

ไม่มีตัวผู้นะ เขาบอกว่าที่คนจะเริ่ม มันต้องรอตัวผู้ด้วย

ที่เราเห็นเนี่ยคือสกัดอยู่ใช่ไหม คืออันเนี้ย
เขาบอกว่าความคืบหน้าในการขยายแปลงปลูกเนี่ยเขาจะปลูกเพิ่มนะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะขยายพื้นที่ปลูกในระยะที่สอง
เพิ่มอีกหกเท่าที่อำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
แล้วก็ระยะที่สามจะปลูกให้ใหญ่ขึ้นอีก

และจะพิจารณาปลูกเพิ่มเติมในพื้นที่อื่น

เนื่องจากมีหลายพื้นที่นั้นขอเสนอปลูกทางการแพทย์มาบ้างแล้ว

คุณดูอันนี้อันนี้มันคือออร์แกนิคเพราะอะไร

ของมรังสิตเขาก็อีกแป๊บนึงก็จะเสร็จแล้วนะฮะ

ตอนนี้มหาวิทยาลัยทุกมหาลัยเนี่ยเรารอพร้อมกันแล้วว่า

ฉันอยากรู้ว่า ถือว่าเรื่องเรื่องนี้คุณแม่คนสนใจเยอะมาก
ขนาดคนแถวหมู่บ้านหนูเนี่ยอยู่แบบไกลเขายังสนใจ
คือแบบมีคนเข้าไปขอคิวเพื่อทำการทดลอง
มีคุณหมอมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหาตัวแทนเพื่อจะทดลองยาอะไรอย่างนี้
เขาสมัครไป คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอะ เขาสมัครกันแล้วเพราะในที่สุดแล้ว
วันนั้นที่เราบอกไปแล้วไงว่าตอนที่เขาให้กรอกแอปพลิเคชันใน
แบบว่าถ้าสมมุติคุณไปแจ้งที่สาธารณสุขได้ก็ไปแจ้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายโรคเราจะต้องอย่าเพิ่ง
ใช้คำว่ายารักษาโรคเราไปใช้ว่าแพทย์ทางเลือกก่อนแพทย์ทางเลือกคือวันนี้อย่างบางคนเขาบอกว่าโอเคละค่ามะเร็งมันลดลงเยอะอย่างโรคนอนไม่หลับอย่างเงี้ย มันช่วยได้เยอะ เออหรือแม้กระทั่งเบาหวานพากินสัน โรคชักแม้กระทั่งโรคสะเก็ดเงิน มันช่วย ถ้าทำได้เนี่ยนะ

ทั้งหมดทั้งมวลคุณก็ต้องลองติดตามกันดูว่ากัญชาไทยมันจะไปถึงไหน
แต่ขณะเดียวกันมันยังไม่สามารถให้ทุกคนปลูกได้หมด

มันก็ต้องเริ่มจากนี่แหละสถาบันการศึกษาสถาบันการแพทย์
ถ้าวันหนึ่งแองจี้เธอก็ปลูกปวรัฐก็ปลูกทุกคนปลูก

ถ้าวันนี้เอาจริงมันยังเป็นกิโลกรัมละเป็นแสนอยู่
ซึ่งเดิมเนี่ยทำไมมันถึงเป็นยาเสพติดเพราะว่าไปใช้ผิดแปะผิดผิดประเภท

แต่ถ้าเป็นดอกนี่มันคือกลายเป็นการแพทย์ไงเธอ
แต่บางทีมันก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับ ทีนี้ต้องควบคุมกันยังไง
มันถึงจะไม่ ก็เอาง่ายๆมันอาจจะแบบว่าทุก

อันนี้คือแบบว่าอันนี้คือแฟคจริงเลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาว่ามันตรงกับคน
แต่ปรากฏว่าคนไทยได้เปรียบที่สุด
เพราะประเทศไทยเรามีแดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ยันประเทศไทยของเรามีพันธุ์กัญชา

วันนี้คือข้อได้เปรียบของประเทศไทย
มายืนใส่แว่นทำเป็นผู้คงแก่เรียน
ยังไงครับพี่รายงานสถานการณ์การ จราจร หน่อยค่ะ มันต้องใส่แว่นเกิดอะไรขึ้น รถติดมาก รถติดแบบน่ากลัวจริงๆวันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อุ้ยทำไมใส่แว่นมาทำไมรีบขับรถ รถติดมากเลย มดดำเขาก็มาทางเดียวกับคุณอะ แต่รถติดจริงๆรถติดแบบน่ากลัวมากเลย ไม่ผม มาทางเดียวกันใช่ไหม
มาจากทางช่องนู่น คุณไม่ได้มาจากนั้นคุณมาจากลาดพร้าว อ้าวเขาก็มา
เพราะเขาจะต้องเข้าไปอาบน้ำที่บ้านเขาทำ

ขอโทษนะครับมาช้าหน่อยนะฮะ

นักลงนักเรียนเอามีดเอาอิโต้ไปฟันครูผมดูคุณมาตลอด
มดดำดูเหนื่อยเหนื่อยใจ
ช่วงหน้ากลับมาดูว่ากัญชัยจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังฮะ
อะไรล่ะทำไมกัน ฮะ หญิง อะไรล่ะอ๋อน้ำ อ้าว
กลับมานะครับถึงเรื่องราวที่ตอนนี้เขาวิจารณ์กันหนักนะครับ
ผู้หญิงจีนคนหนึ่งไปนอนขวางทางขึ้นเครื่องบิน

บอกว่าเครื่องบินโดยสารเที่ยวบินที่เก้า
ซึ่งกำลังจะขึ้นบินจากสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเนี่ยแหละ อ่า ฮะ

ไปนอนขวางสะพานขึ้นเครื่องบินของหรือว่างวงเนี่ยนะฮะ

เพื่อรอลูกสาวที่กำลังติดพันกับการซื้อของ

นั่น แล้วนาง
แล้วนางจะกล้าขึ้นเครื่องเหรออย่างเงี้ย ขึ้นนางขึ้น
สีเขียวๆนะ

พยายามพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจ

แล้วก็หลังจากนั้นเดินเข้ามาในเครื่องครับ

บอกว่าเหตุใดเครื่องบินมันถึงยังไม่ออก
ซึ่งภาพช่วงหนึ่งเนี่ยฮะยังแสดงให้เห็นหญิงชาวจีนคนหนึ่งครับ
นั่งอยู่บนสะพานเชื่อมเครื่องบินไม่ยอมลุกออกไปไหน
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดคุยกับเธอแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ
ผู้โพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวใช้ชื่อบนโลกออนไลน์ว่าต้าเมิ่งหยานะฮะ
เขาอ้างว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้โดยสารของสายการบินนี้
เปิดเผยบอกว่าผู้หญิงซึ่งเป็นผู้โดยสารคนนี้เนี่ยนะฮะ
พยายามจะหยุดไม่ให้เครื่องนั้นบินเทคออฟนะครับ
เพราะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยยังไม่มาขึ้นเครื่องบิน
เพราะมัวแต่ซื้อของที่ร้านดิวตี้ฟรีอยู่

ด้านโฆษกของสายการบินสปริงแอร์ไลน์นะครับ
ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำของเซี่ยงไฮ
เขาก็ยืนยันกับเดลิเมลนะครับว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริง
แต่ไม่เปิดเผยเพศกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้โดยสารที่มีปัญหาทั้งสองคน
โดยมีการระบุนะครับว่าผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องอารมณ์เริ่มฉุนเฉียวนะฮะ
พยายามขัดขวางให้เจ้าหน้าที่ห้องโดยเอ่อ

เนี่ยฮะคือ สุดท้ายก็น่าจะขึ้นมา แต่ในที่สุดก็ขึ้น คนเราก็แปลกๆเนาะเดี๋ยวนี้มันทำอะไรแปลกๆกันเนาะ

เนี่ยนะสุดท้ายก็บอกเครื่องบินลำนี้สามารถออกเดินทางได้
หลังจากเวลาผ่านไปประมาณสามสิบนาที
ผู้โดยสารทั้งสองนะฮะสองคนเนี่ยตกลงที่จะไม่เดินทางไป
เครื่องบินลำนี้ เออก่อนที่เครื่องบินนั้นจะออกจาก ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ไม่น่าจะเดินทางได้
นาชาติเซี่ยงไฮผู้ตรงนะฮะ

แล้วแบบหนึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นคุณแม่ล่ะคุณแม่คุณแม่

เธอเขาทิ้ง ไม่คุณเป็นผู้โดยสารข้างในแล้วมีป้าคนหนึ่งฝังอยู่
ฉันวีดอย่างนี้ถูกจับได้นะเว้
ไม่ตอนนี้ไม่รู้ว่าสายการบินถ้าเธอตามกฎการเช่าแอร์พอร์ตน่ะ
โดยการท่าคิดเงินอยู่แล้วเพราะว่ามันทำให้มันมันมันมันทำให้ดีเลตั้งกี่ไฟล์

เพราะอย่าลืมว่าการขึ้นลงของเครื่องบิน
สุวรรณภูมินี่ขึ้นคิดเป็นนาทีนะฮะ จริงดิ
เขาคิดเป็นนาทีว่าในกี่นาทีจะมีเครื่องบินลงเท่านี้เท่านี้เท่านี้
แล้วคุณคิดดูว่าสามสิบนาทีเนี่ยมันกี่ไฟล์ทที่แบบว่า

วันนี้ไต้หวันประกาศว่าชายรักชายแต่งงานกันได้แล้วครับ
อย่างเป็นทางการประเทศไทยยังไม่รู้นะครับ
แต่ที่จังหวัดสงขาเขาได้มีการจัดงานแต่งงาน
ที่สร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างความอิจฉากับบรรดาหนุ่มสาวมาก
เนื่องจากเป็นงานแต่งงานระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแหละ
เจ้าบ่าวเป็นสาวธอมเออตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจ

ด้วย ใช่ไม่ได้เล่าไม่ได้ เล่า สิบเอ็ด โมงเธอไม่ได้

เจ้าบ่าวเป็นสาวธอมส่วนเจ้าสาวเป็นผู้หญิงแท้

โดยพิธีแต่งงานเนี่ยจัดขึ้นที่อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาฮะ
ระหว่างเจ้าสาวเนี่ยนางสาวจตุพรพีระประสมพงศ์หรือหยก
เจ้าบ่าวก็คือนางสาวกันทิมาอิสระโชธอายุยี่สิบห้าปี
หรือกุลาสาวธอม
นี่กุลา นี่ เต็มเลย เต็มเลย โอ้โหนี่นะฮะ

โดยทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็เป็นบ้านอะอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว บ้านเขาอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว สวย
พิธีเนี่ยก็เอาเลิกงามยามดีเก้าโมงเก้านาทีเจ้าเบาก็ได้ยกขบวนขันหมาก
มายังบ้านเจ้าสาวโดยนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ที่ตกแต่งด้วยลูกโป่งฮะแล้วก็ผูกกระป๋องนมป้อง

ท้ายหน่อยนะเสียงดังตลอดทางมีแล้วก็วิ่งไปบ้านเจ้าสาว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเดินผ่านประตูเงินประตูทองเนี่ย
สำหรับความเป็นมาของคู่นี้นางสาวกันที่มาเนี่ย
เจ้าบ่าวสาวธอมเนี่ยบอกว่า ถูก คนนี้เหรอซ้ายมือนี่เหรอ
ใช่นี่ไม่ใช่เจ้าสาวเจ้าสาวเขาสบายแดง

กับเจ้าสาวเนี่ยโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก

นั่นแหละเขาเป็นเพื่อนเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาล
เมื่อเรียนจบก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
แต่เริ่มมาคบหาดูใจกันเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเอง
แต่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

เป็นเพื่อนเจอกันมาตั้งแต่อนุบาล
ซึ่งได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันบ่อยจนรู้สึกว่า
ความเป็นเพื่อนมันใกล้ชิดกัน

พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนกลายเป็นแฟน
กระทั่งตัดสินใจเป็นแฟนแล้วก็แต่งงานกันนี่ไงเธอ
แต่ประเทศเรายังไม่มีให้จดทะเบียน ยังไม่ได้

วันนี้ไต้หวันน่าจะเป็นประเทศแรกในเอเชียฮะที่ได้
เรื่องต่อไปมาเอาใจคอกาแฟกันบ้างนะคะ
ครั้งนี้นะคะเขาผสมผสานกาแฟสองสายพันธุ์

ที่จะชวนคุณมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่

กับการผสมกาแฟคั่วบดละเอียด

เพื่อให้รสชาติออกมาอร่อยเข้มนุ่ม
ลงตัวขึ้นหอมเกินห้ามใจ

โดนใจคนไทยมากยิ่งขึ้น

และงานนี้ยังมีศิลปินมาร่วมสร้างสีสันภาย

ลองเปิดใจลองชิมดูแล้วจะรู้สึกว่า

หนังโฆษณาชุดใหม่และเว็บฟิล์ม
สื่อถึงเรื่องราวการเดินทางทั่วไทย

ซึ่งถือเป็นแคมเปญครั้งใหญ่ที่สุด
เจมส์จิหล่อมาก หล่อมาก หล่อเลยอะแล้ว พรีเซนเตอร์สอง
พรีเซนเตอร์ด้วยพูดเผือกด้วยสิ มี
อีเผือกด้วยเหรอฮะ นี่เมื่อกี้ คุณเผือกคุณเผือกฮะขอให้เลือกคุณเผือกครับ

ดีไม่ว่าดีโดนว่าโพสต์เหยียดคนอื่นศึกเดินพรมแดงเมืองคาน
ทำไมอะ ตอนนี้ช่างแต่งหน้าเสียกันแล้วค่ะ เป็นช่างแต่งหน้า อะไรนะ ช่างแต่งหน้า เขาเหยียดใครเหรอ เป็นใครพ่อวินิต อ่า ก็ไม่รู้เขาบอก
ยดศึกเดินพรมเมืองคาน ชอบการอุ้ยของเธอมาก มันตื่นเต้น
จะต้องมาพร้อมกับช่วงเดินพรมแดงนะ

นะก็กับความสวยที่แบบว่าเฉิดหายบนเมืองคานแล้วก็แคปชั่นที่บอก My Make
อัพเนี่ยนะฮะ แม่มาเปิดงานให้แล้วที่เหลือตามกันมานะจ๊ะ
เนี่ยแม่เนี่ยมาเปิดงานให้แล้วที่เหลือตามกันมานะจ๊ะ
นี่นี่อะไรกันเจ้าวุ่นวายไปหมดแค่นี้นะเจ็บคอไปหมด อะไร ลูกสาวสวยมาก
กันจ๊ะวุ่นวายไปหมดแค่นี้นะนะฮะเจ็บคอไปหมด
เพราะว่าบางคนก็ไปตีความว่าอยู่ดีเนี่ยชมพู่เป็นคนมาเดินวันแรก
แต่วันแรกหลังจากนั้นดาราก็เริ่มแบบมาเดินกันอะไรอย่างนี้
เหมือนกับไปแขวะเขาหรือเปล่า
หรือไปทำให้เกิดการหมั่นหลีหม่งกันขึ้นมาหรือเปล่า

ทำราวกับว่าดาราที่ตนเชียร์ดีเด่นกว่าคนอื่น
จำปีที่ดาราที่รักของหล่อนไม่อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่
แล้วเขาเปิดที่กั้นให้คนเดินเข้างานแบบไม่มีใครสนใจ
ในชุดที่กำลังพรีเซนต์ได้ไหม
จ่อยรับประทานร้องไห้ตาแตก
ที่สำคัญการที่ไปนี่คือไปในฐานะพรีเซนเตอร์
เหมือนกับดาราคนอื่นที่ไปนั่นแหละ
ดาราไทยดาราคนนี้เคยมีงานหนังทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ

อย่าว่าแต่ไปเล่นหนังต่างประเทศเลย
ขนาดหนังไทยที่เล่นก็รายได้ต่ำเตี้ยเรียดิน

การที่เราจะเชียร์คนที่เล็กชื่นชอบนะ
เพราะเขาเป็นนายจ้างเราไม่ใช่เรื่องผิดเป็นเรื่องธรรมดา
แต่การเชียร์แล้วไปพูดเหยียดดาราคนอื่น
การพยายามขึ้นที่สูงโดยการเหยียบผู้อื่นให้ต่ำ
เป็นการกระทำของคนโง่ ไม่มีวุฒิภาวะ อุ้ย
ตอนฉันอ่านฉันไม่รู้สึกอย่างนี้นะพอแกอ่านฉันรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง
ไอ้ป้อมมันหรือเปล่า เราเรา อ่านใช่ไหมเออ โอเคแต่เขาบอกมันก็เกิดดราม่านั่นแหละอย่างที่บอกว่ามีคนเข้ามาพูดจาที่น่ารังเกียจที่พี่หนุ่มเล่าเนี่ยแหละที่สำคัญที่สุดไปในฐานะ ไม่ใช่ ตาม อะไรอะไรอะไร
พรีเซนเตอร์ก็เหมือนกับดาราคนอื่นที่ไปนั่นแหละดาราคนนี้เคยมีหนังที่ประสบความสำเร็จบ้างไหมหรือเอา
ง่ายๆเขาก็เสีย ไอ้ชม ต่อ ว่าไอ้ชมเคยมีหนังที่ประสบความสำเร็จไหมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ป้อม ก็ขึ้นอีกนะป้อม ขึ้น ก็คือนางมันแอดไปหาวินิตด้วยใช่ไหมล่ะ อย่าซีเรียส นางบอกนะ ค นอื่นที่เขาว่า ชมพู่เออ ข้อความไปถึงแม่ป้อมนะคุณแม่ อ่า พูดอะไรอีกขึ้นอีกขึ้นอะไรอีกเออเออเอออุ้ย อุ้ยเ หรอ
ไปก็ลูกสาวหมดไม่ได้ว่าใครทำ ใจดีๆนะครับ ผมพูด นั่นไงอืม
ผมพูดขำว่ะนางว่าผมพูดขำถ้าทำให้
เข้าใจผิดขอโทษด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์ตอบกลับต่ออีกว่า
ขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะไปแทงใจดำอุ้ยว่าแต่ ว่าใครเอ่ย
ครเอ่ย แทงใจนะเออไอ้ต้นแตกแล้ว ว่าแต่ว่าใครเอ่ย
ตุ๊ดแตกแล้วทำไมจะตุ๊ดแตกล่ะ เจ๊หนุ่ม ต่อไปนี้ขอให้เรียก อุ้ย ตกใจ
กัญชัยว่าเจ๊หนุ่ม พี่หนุ่ม ตกใจ มีใครมีใครเข้ามา
เธอเป็นตุ๊ดจังเลยปีสองปีเนี้ยเธออย่านะ ทำไมอะ
เธอฉันว่าพฤติกรรมเธอไปกว่าฉันแล้วอะนึกออกป่ะอย่างฉันแบบว่า
เออฉันว่าเธอไปกว่าฉันแล้วอะ ทุกวันนี้อุ้ย ทำไมล่ะ
แต่บางคนก็เลยจับไปมองว่านี่เสียกันระหว่างช่างแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าเออหลังจากที่มีชาวเน็ตคนอื่นเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย
ก็ไม่เห็นว่าช่างแต่งหน้าคนดังเนี่ยพูดเหยียดใครมีอคติหรือเปล่า
ก่อนที่ผู้ใช้ไอจีคนดัง กล่าวเนี่ยเปิด ประเด็นดราม่าโพสต์ว่า รูปนี้เหรอ
แม่มาเปิดงานให้แล้วที่เหลือตามกันมานะจ๊ะแล้วก็เขาบอกเอาล่ะ เยอะ
เราก็ได้แสดงจุดยืนมามากพอแล้วอะไรที่ล่วงเกินไปก็ขออภัยนะ
เรามีเจตนาแค่ไม่อยากให้แขวะกัน ดาราไทยไปงานใหญ่ที่เมืองนอก
ก็ควรจะจับมือกันสู้อันนี้ก็จริงเพื่อชื่อเสียงของคำว่าดาราไทย
แล้วก็ประเทศไทยอย่ามาคิดเล็กคิดน้อยจิกเล็กจิกน้อยตอดเล็กตอด
น้อยดาราที่ไปก็สวยกันนั่นแหละแล้วก็ดาราจะสวยขนาดไหน
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีทีมงานที่เก่งก็ไม่สวยแต่ดูเหมือนว่าดราม่าจะไม่จบง่าย
เพราะมีชาวเน็ตเข้าไปลุมถล่มผู้ใช้ไอจีคนดังกล่าวเลยเยอะเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ไม่ได้หยุดนี่
ที่มุมมองคนคุณแม่ถ้าเกิดคนไม่สนใจก็คือไม่สนใจ

บางทีหรือไปช่างแต่งหน้าเสี้ยกันเองหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับ

เรื่องหนังไม่ใช่นั่นชมพู่ก็ไม่ได้ไปในฐานะนักแสดง
พี่ป้อมเขาลงเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้น่าจะเกี่ยวอะไรกับดารานะ
คุณว่าเกี่ยวเหรอผมฟังดูไม่เห็นจะเกี่ยวกับดารานะ ดารา

ระหว่างช่างแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้า
คุณป้อมไม่กินกับใครก็ไป ดูคน อะสมมติ ไอ้ชัด

มันบ้าคุณสมมุติซะตรง เพราะว่า
เพราะว่าเพื่อนของช่างแต่งหน้าไอ้ปู

แต่ว่าที่ที่บอกว่าเขาเรื่องหนังเรื่องอะไรที่แขวะชมพู่รู้ว่าไม่ถูกนะ

เหมือนเขาคงว่าแบบว่าคนก็คงคนเหมือนกันดาราก็เหมือนกันแต่อะไรเยอะแยะ
อะไรอย่างเงี้ย ปีหน้าคุณจ่ายเงินให้เมเฟื่องอารมณ์ไปเดินหน่อยสิ
เจ็ดแสนเธอ ผมอยากจะแต่งชุดสวยๆไปเดินอยู่ตอนนี้ ฉันสนใจเรื่องจ่าย

ผมอยากแต่งชุดม่วงยาว

ที่จริงหนูว่าก็ไม่ต้องแบนหรอกก็เอาชุดนี่แหละ

เขาหัวเราะนะเธอ เขาหัวเราะช่างคุณแม่เราได้ภาพสวยแล้วเราคิตตี้อิเมจ
รายการเราเหลือเวลาอีกกี่นาทีฮะสองนาทีฮะ

เบรกก่อนปิดเบรกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสองนาทีจบเลยมา

เดี๋ยวเขาไปเซอร์ไพรส์เมียเขา

แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอยังไปจูจุ๊บต่อหน้าคนทั้งหมด
นี่นี่นี่นี่หัวเหอก็ไม่หวีอีพุทธไป

ร์ไพรส์เมีย อาย ครบรอบวันแต่งงานครบหกเดือน Anniversary.

มันมันก็คือหมายถึงว่าเขาจะมีลูกเมื่อไหร่ดีกว่า

ฮะ อืม อีฟไหน ฟังข่าวคุณอีฟ อะไรกัน

เพราะทุกความอดทนมันมีขีดจำกัด

คือยังไม่ได้อ่านสคริปต์ไม่ได้อ่านอะไรแต่อุ๊ยไว้ก่อน

เห็นไหมขอบคุณพี่เจมส์ที่เข้าใจค่ะ

เขาทนไม่ไหวเพราะว่าคุณการไปด่าเขาเยอะ
เธอก็เลยฟ้องซะเลย

แต่คุณเสกออกออกคอนเสิร์ตได้ยังไง ได้เลยมั้ย
ด่าแรง แรงแรงแรงนางนางด่า

ตั้งแต่ไอ้ลูกเลิกลูกรับปริญญาแล้วไม่ได้ไปน่ะเหรอ

เสียงจริงใจมากสวัสดีค่ะ